ถ้างูมันเข้าบ้านก็ต้องตามกู้ภัย
ที่ชนบุรีเขาบอกว่ากู้ภัยถึงก็ต้องภาวะเอง

เพราะงูที่เขาเจอมันเป็นงูที่ใหญ่มากเลยครับ

คือทางศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงชนบุรี
เขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านบ้านเขางอแง

แล้วที่ดูนะงูเนี่ยมีพิษนะเนี่ย
มันก็คืองูจงอาง งูจงอางครับ

โอ้โห ดูหัวมันสิคะคุณดูตัวมันอะ
เขาต้องเรียกกำลังเสริมเลยนะ
มาช่วยกันจับหน่อยมันยาวมาก

พี่กู้ภัยบอกโอ้ยนักข่าวเอ้ย
ตัวนี้ใหญ่สุดเท่าที่พวกพี่เขาเคยจับมา

แต่อย่างนี้ละกันคำถามมันเกิดขึ้นว่า
แล้วงูจงอางมันใหญ่ได้สักแค่ไหน
อะงั้นไปดูสารคดีกับคุณชนะหน่อยครับ

งูจงอางจัดอยู่ในกลุ่มไฟล่ำสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง

โดยมีความยาวเฉลี่ยประมาณสัก สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า เมตร
และจะมีความยาวมากประมาณสักหกเมตร
หากอยู่ในพื้นที่ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์
ว่ากันว่างูที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่เคยจับได้
อยู่ที่ หก เมตร
ถูกจับที่จังหวัดตรังเมื่อปี
พันห้าร้อยหกสิบสอง อะนั่นแหละครับความใหญ่ที่สุด
เปลี่ยนช่องสารคดีกลับมาดูตลอดข่าว

เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดคนสองเสียงคะเนี่ยเออ

เออจ้า

ก็งูก็มีลิ้นสองแฉกหรือเปล่า
เฮ้ยแต่มันสี่เมตรกว่า

แต่ที่เคยจับได้ยาวที่สุดจริงในเมืองไทยนะ

เขาบอกว่าใหญ่ระดับโลกยาวระดับโลกจริง
สำหรับงูจงอังของไทยเนี่ย

แต่ที่นี่ที่จับได้สี่เมตรกว่า

อะจับได้แล้วจับได้แล้วนะ